แตนที่พูดถึงหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ
เด็กน้องหนูอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็น
ปาทังก้าตั๊กกะแตนปาทังก้า ที่เขาเอาไปทอดกิน
ปาทังก้านี่แหละโอ้โหสร้างรายได้ดีมากเลยครับ
ตั๊กกะแตนเพียบไปหมดเลย
แล้วดูดิเอาบางตัวซ้อนสองบางตัวซ้อนสาม

ไปที่นี่ครับคุณผู้ชมครับไปเจอกับคุณวิทยาอุไลนะฮะ
เป็นเจ้าของฟาร์มตั๊กกะแตนที่ตั้งอยู่ที่บ้านใต้

ที่แห่งนี้สร้างรายได้ดีมากนี่คุณผู้ชม ตั๊กกะแตนฮะไม่ได้ขายเฉพาะตัวแล้ว
เขาบอกว่าไข่ตั๊กกะแตนก็ขายได้ดีค่อยฟังไปค่อยฟังไปคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจ
คุณวิทยาเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเคยทำงานรับเหมาติดตั้งอินเทอร์เน็ต
แต่ไปเจอกับโควิดสิบเก้าไม่ไหวไม่ไหวกลับบ้านดีกว่าเริ่มต้นด้วยการเลี้ยงจิ้งหรีดก่อน
เขาเลี้ยงจิ้งหรีดก่อนนะก่อนจะมาเลี้ยงตั๊กกะแตนเนี่ยแต่ทีนี้เขาก็ไปเจอกับตั๊กกะแตนในแฟนเพจเฟซบุ๊คที่เชียงราย
เหมือนกับว่าดูในอินเทอร์เน็ตถามว่าจิ้งหลีดอย่างเดียวมันไม่พอแล้วอยากเลี้ยงอะไรเพิ่มเติมที่มันใกล้เคียงกับจิ้งหลีด
ก็ตั๊กกะแตนนี่แหละครับเขาก็เลยเปิดใจทดลองเลี้ยงดูแล้วก็ขายเป็นชุด
เรื่องเนี่ยคนที่เขาขายอยู่ที่เชียงรายเนี่ยเขามีขายแบบเป็นชุดทดลองเลี้ยง
เขาก็เลยเอามาลองเลี้ยงดูปรากฏว่ามันได้ผลดีฮะแล้วยังไงล่ะตั๊กแตนปลาทังก้ามันเลี้ยงง่าย
ให้กินอะไรกินย่า เนี่ยแค่นี้ฮะแล้วเลี้ยงเอาไว้หกสิบวันขายได้แล้ว โอ้กินย่าอ่อน
ดีนะ ใช้เวลาน้อยแล้วนี่มันซ้อนมันซ้อนมันซ้อนกันอืมเอาเอาเอาเขาบอกว่านอกจากจะขายตัวตั๊กแตนได้แล้วนะ
ใครจะเชื่อไข่ตั๊กกะแตนนี่เอามาให้ดูนี่นี่คือไข่ตั๊กกะแตน
นี่คือครั้งแรกที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นไข่ตั๊กกะแตนนะฮะ เขาบอกว่าเห็นเป็นฝักๆอย่างนี้เขาเรียกเป็นฝักนะ เหมือนกัน
จะมีสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวในนั้นฮะ แล้วขายดีด้วย ไข่ตั๊กแตนแบบนี้ขายกันอยู่ที่ กิโลกรัมละ ยังไงอะ ที่
ฟังให้ดีนะ กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาท เฮ้ย โอ้ขนลุก เออ เลี้ยงตั๊กแตนกันไหม เออคุณอยากทำทุกอย่างเลยอะคุณทำงาน